คุณผู้ชมคะอยู่บ้านเนี่ยบ้านคือที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยที่สุด

ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยมีพฤติกรรม

ทั้งด่าทอทั้งคว่างปลาอิดใส่รถ
ทั้งขับรถไล่ชนคว่างขวดน้ำมันจุดไฟมา

จะได้รู้จักออกมานี่เนี่ยกูอยู่เนี่ย
มึงออกมาสิมึงอย่าไปเห่าในบ้าน
พ่อไม่ต้องออกไปให้มันเข้า มาออกมาออกนี่ เอาเฮ้ย

โอ้โหเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไหมฮะ

เขาเดินมาทั้งด่าทั้งทอทั้งท้าทั้งต่อยนะฮะ

ใช่ค่ะแล้วตอนที่นักข่าวลงพื้นที่นะ

เขาก็พาไปดูเลยนะ ว่ารถเขานี่นี่นี่ ครับ
นยังไงจังหวะนี้ในกล้องวงจรปิดไม่ได้ยินเสียงหรอกคุณ

ตอนที่นักข่าวของเราไปถึงบ้านของคุณจิราภาราศีเนี่ยนะคะ
เป็นผู้เสียหายอยู่ที่แก่งคอยสระบุรี
นี่คุณสืบสกุลดูสิ
พวกเศษร่องรอยก้อนหินก้อนอิดที่เขาโยนคว่างมาใส่รถเนี่ยค่ะ
แล้วผู้ชายที่ทำเนี่ยนะคือในตั้มอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งในตั้มตะโกนด่าหน้าบ้านด้วย
แล้วเคยปลาขวดน้ำมันจุดไฟเข้ามาในบ้านด้วยนะ
คุณจิรา ภาเนี่ยเขาก็ ชี้ หลักฐานให้ดูเห็นไหมแต่ พี่คะ มันมีเหตุการณ์ครับ

เพราะผู้ชายคนนั้นมาต่อยกับพ่อของเธอ

ขับรถเหมือนมาชนพ่อของเธอเลย

แล้วเธอก็พามาชี้รอยเลือดที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
บอกว่าเวลาที่ตั้มทะเลาะกับพ่อแม่เมื่อไหร่
จะมาอารวาสกับเพื่อนบ้านทุกครั้งเลย
นี่รั้วที่เขาต้องเกาะขึ้นมาสูงเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าไม่อยากให้แบบมองเห็นไม่อยากให้เขาคว่างของเข้ามาไง
แล้วเห็นไหมตรงรอยช่องว่างคือเอาปูนมาโบกหมดเลย

เอาฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยนะคะ
โทรแจ้งตำรวจค่ะว่าหนูโดนมีคนทุบรถนะ
หนูก็เลยกำลังจะไปแจ้งความแต่หนูไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อน
จังหวะที่หนูออกไปช่วงประมาณทุ่มทุ่มครึ่งอะค่ะ
เขาก็ได้กลับมาอีกเพราะหนูแจ้งตำรวจไปแล้ว
เขาต้องกลับมาแล้วปกติเขาจะกลับมาอย่างนี้

หนูก็เลยต้องบอกตำรวจเลยว่าเขาต้องกลับมา
ตำรวจก็เลยเหมือนแบบว่ามีมาตะเวนดูพอดี
ก็คือพอพ่อโดนชนปุ๊บตำรวจอยู่นี่เลยค่ะ
มันก็เลยเหมือนแบบว่าเขาก็ได้เห็นเหตุการณ์
จริงเลยว่ามันเป็นแบบนี้
เนี่ยค่ะก็เลยถามเหมือนกันนะว่าสาเหตุอะไร
ทำไมตั้มถึงมาทะเลาะกับเพื่อนบ้านแบบนี้

บ้านอื่นก็โดนเหมือนกันนะคุณ

โดนแบบนี้ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ไปโอ้โหโดนตัวไหนมา

ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยนักข่าวของเรานะนะ
ตามไปตามไปที่บ้านของนายตั้มไม่เจอนะ

พ่อพ่อก็เป็นอมพลึกอยู่
บอกว่าลูกชายถูกตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักแล้ว
อันนี้ตอนที่นักข่าวของเราไปหาในตั้มเนี่ยนะคะก็เนี่ย
พอได้ข้อมูลจากพ่อมาเราก็เลยถามต่อ
ไปที่สพแก่งคอยนะคะถามทางร้อยเวร
ร้อยเวรบอกว่าตรวจแล้ว
ไม่มีสารเสพติดในร่างกายของนายตั้ม

ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอไม่มีสารเสพติดในร่างกาย

แต่คราวนี้ไปตรวจอาการทางสมองที่โรงพยาบาลแก่งคอย

แล้วมีอาการทางสมองก็ต้องมีการรักษาก่อน
ก่อนที่จะนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
จริงทีมข่าวของเราเดินไปทั่วชุมชนหมู่บ้านเลยนะ
ไปถามแต่ละหลังแต่ละหลังเลยโดนอะไรบ้างโดนอะไรบ้าง
แต่ละหลังก็บอกวิรากรรมของนายตั้มเหมือนกัน
บอกว่าโอ้โหบางทีเขามาตะโกนด่าเนี่ย
ฉันก็ต้องปิดประตูร้านปิดประตูบ้านเลย
บางทีก็เหมือนหาของมาจะมาทุบมาทำลายบ้านคนอื่นเขา

จริงมีบ้านหลังอื่นที่ทีมข่าวของเราเดิน
สำรวจตรวจสอบเยอะเลยชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย

ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านเป็นแบบนี้คนในชุมชนเขาก็หวาดภาวะไง
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งดำเนินการด้วยนะคะ